ช่วงประมาณสักบ่ายวันนี้
บอกว่าลูกสาวของหมวดจรูน
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลเนี่ยนะ นัดนักข่าวทุกสำนักเลยจะ
ทำคดีให้กับหมวดจรูนเนี่ยไหนบอกว่าจะทำคดีให้ด้วยใจไม่ได้เรียกร้องเงินอะไรแต่เรียกร้องค่าดำเนินการ ห้าหมื่นบาท
แล้วสุดท้ายเรียกมากกว่านั้นเป็นห้าล้านบาท
โอ้โห บอกจะแฉเลยเหรอ เนี่ย

ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามลูกสาวของหมวดจรูนนะคะ
ลูกสาวของหมวดจรูนบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยโพสต์อะไรแบบนี้
ทนายตั้มไม่เคยเรียกร้องอะไรน่าจะเป็นเพจปลอมที่ปล่อยข่าวออกมาค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ

ลูกสาวของหมวดจรูนตอบว่ายังไงลองไปฟังดูค่ะ
คุยกับทนายตั้มยังไงตกลงค่าทนายอะไรกันไว้เสร็จสับเรียบร้อย
แล้วตัวเลขประมาณนี้เหรอคะหรือยังไงคะ?
ไม่เคยคุยเรื่องเงินกับทางทนายเลยค่ะ

หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่เคยคุยใช่ไหมคะ?

คุณพ่อกับคุณแม่ไม่พูดให้เราฟังหรือเปล่าคะขวัญชนก

ค่ะคือหนูต้องรู้สิใช่ไหมเพราะว่าเห็นตามคุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าหนูอยู่ด้วยตลอดค่ะ อ่า
ข่าวที่ออกมาบอกเงินตั้งห้าล้านใช่ไหมคะ

จริงแล้วเนี่ยนะคะตอนที่ทนายสิทธามารับทำคดีให้เนี่ย
เอาอย่างนี้นะไม่ต้องบอกตัวเลขเรานะคะ
อยากจะทราบแค่ว่าตกลงมันมีการเรียกค่าทำคดีอ่า
ตกลงผลประโยชน์กันในกรณีชนะคดีกรณีไม่ชนะคดี
คือไอ้เงื่อนไขแบบนี้มันมีการคุยกันไว้แล้วไหมคะ?

ทนายตั้มทนายสิทธาเขาไม่เอาค่าทำคดีเลยเหรอคะ?

ค่าใช้จ่ายไม่ไม่เรียกค่าทำคดีใช่ไหมอาจารย์

อื่น ค่าใช้จ่ายอื่นมีคุยกันไหม
ยังไม่เคยคุยเรื่องเงินไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นก็ไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วอย่างเวลาทนายสิทธาเขาเดินทางไปศาล

หนูเองก็ยังเกรงใจพี่เขาเลยค่ะ
เคยมีครั้งหนึ่งเคยถามว่าพี่เดือดร้อนไหมที่
พี่ไม่เคยเรียกเงินอะไรค่าน้ำมันรถอะไรอย่างนี้เลยอย่างนี้ค่ะ

ใช่หนูก็ยังเคยถามเลยว่าพี่พอใช้ไหม

บอกว่ายังไม่คุยเรื่องนี้ค่ะ

ยังไม่เคยคุยอะไรเกี่ยวกับเงินกับอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่ทราบข่าวนี้แล้วใช่ไหมคะ

คุณพ่อว่ายังไงบ้างเอาตัวคุณคุณพ่อหมวดจรูนเนี่ยค่ะ

พ่อเขาไม่ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่

คุณแม่ก็รู้สึกรำคาญใจอยู่ค่ะ

เหมือนข่าวปลอมข่าวลวงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ข่าวนี้ไม่มีมูลเลยถูกไหมคะใช้คำนี้ อ่า เรื่องเงินยังไม่เคยคุยเลย เรื่องค่า ใช่ค่ะ ค่ะ
จ่ายเคยเอ่ยปากถามทนายตั้ม

ก็ยังไม่คุยเรื่องนี้ยังไม่มีการ
จ่ายไม่มีการให้อะไรกัน ไม่ไม่เคยค่ะ อ่าเอาเท่านี้แหละค่ะขวัญชนก

ว่าจริงแล้วเขาก็ออกข่าวเหมือนกันนะว่ามันเป็นข่าวปลอมนะคะ

ก็ยืนยันว่าไม่เคยมีการเรียกเงินเรียกทอง
ค่าใช้จ่ายในการทำคดีเลยนะคะ